หนึ่งวันจะเป็นยังไงไปดูครับ
สวัสดีครับพี่ชื่ออะไรฮะ พี่พองอ้า พี่ผ่องค่ะผ่องพันธ์ค่ะ

ร้านนี้เปิดมาประมาณ สิบห้าถึง
หก ปีแล้วค่ะ โอ้ตอนนี้โซเชียลยกให้ร้านที่เนี่ยเป็นร้านในตำนาน
ไม่ทราบจริงต้องขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ก็คือที่ร้านส่วนใหญ่เราจะใส่ใจนะคะ

ที่นี่เห็นเขาบอกว่าเป็นตำนานเรื่องของการย่างกุ้ง
ทำไมถึงย่างเร็วย่างเก่งกว่าที่อื่นครับพี่
จริงแล้วมันอยู่ที่ไฟนะคะในการย่าง
สองด้วยเด็กเขามีความชำนาญในการย่าง

เวลาตักขึ้นมามันจะมีเนื้อพริกพร้อมกระเทียม
อืม รสชาติของเราจะจัดจ้าน เปรี้ยว หวานเค็ม

คงจะต้องไปเรียนรู้การย่างกุ้งกันหน่อย

เราไปหัดย่างกุ้งหน่อยไหมครับ ได้ค่ะ

โอ้โหคุณผู้ชมร้อนจริงๆ

ชื่อหวานเลย เชอรี่โอ้โห ชื่อ

วันนี้เดี๋ยวมาดูรู้เทคนิคการย่างกุ้งก่อนอื่นนี้

เห็นบอกว่าที่นี่มือเผากุ้งเลย

ไม่เถียงด้วย หมายถึงเรื่อง
เผากุ้งเฮ้ยเทคนิคคืออะไรฮะ จะเอา

นี่ย่างประมาณกี่นาทีอะ ประมาณนาทีนึงครับ
เขาไวมากนะ ถ้าเป็นเราโหเราย่างกันทั้งคืนกว่าจะได้กินนะฮะ
ดี๋ยวเราลองจับเวลาดูว่าเขาจะย่างได้ไวแค่ไหนนะครับผม
ต่อให้ก่อนเลยตึ้มจับเวลาไปแล้วจ้าโอ้ยเอาเอาเอา
เอาแป๊บเดียวฮะสีส้มแล้วครับผม
เป็นยังไงฮะกับประสบการณ์มากกว่า สิบ ปี
นี่ฮะนี่คือความไวทำงานแข่งกับเวลาแล้วก็ไฟที่แบบร้อนมากนะฮะ
ไม่ได้มาง่ายนะครับประสบการณ์แบบนี้ฮะ
ร็จแล้วครับคุณผู้ชมฮะโอ้โหห้าสิบสี่วิไม่ถึงนาทีครับ
อ้าร้อน
จะลอง อะพี่เสิร์ฟ ได้ได้ ขอขอขอช่วยขอขอช่วยด้วยนะฮะ ได้ครับ โอ้โห
พี่ต้องจัดข้างๆนะครับจัดตรงกลางมันลง โอ้ ถ้าน้องไม่ได้พี่เข้าใส่เลย อ๋อ
จับจับ ผมใจใจต้องจับ มือครับต้องมือสีเหลือง จับอย่างนี้ อ๋อ
ตัวนี้ไฟมันติดลอง อ๋อจับนี้จับนี้จับนี้ จับนี้เหรอ ไม่ใช่ อ่า

นี่ฮะฝีมือ ฝีมือพี่เขาสวยมากเลยครับ
หลายนาทีอยู่เกือบครึ่งชั่วโมง
ดูกับข้าวร้านแม่คือมีเยอะมากจริงๆคุณผู้ชม หลากหลายเมนูมาก
แต่ว่าเมนูที่เราไปย่างมาเมื่อกี้ก็คือกุ้งเผา อันนี้ตัวใหญ่มันเหลวเลยค่ะ
สังเกตเพชรที่มือแม่เพชรที่มือแม่

เนื้อแน่นมากแม่กัดไปคือกรอบอร่อย
แล้วน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบหวานเผ็ดกำลังดีฮะ
มีความนัวแล้วก็มันแล้วก็สดมาก เห็นอร่อยอร่อยแบบนี้
แต่ถ้าคุณผู้ชมอยากจะมาแม่ครับที่ร้านแม่เนี่ยมีกี่สาขาบ้าง
มีสองสาขาค่ะที่อยุธยานะคะข้างในนี้คือสาขาแรก
อันนี้คือตลาดกลางเปิดก่อนค่ะอันนู้นคือสาขาที่สอง
อยู่ตรงตลาดราชมงคลถึงก่อนตลาดกลางค่ะ อ่า
เบอร์โทรแล้วก็ Facebook ขึ้นให้ด้านล่างนี้เลยครับ
นี่แหละครับความอร่อยแล้วก็เคล็ดลับการเผากุ้งวันนี้
ต้องขอขอบคุณคุณแม่ผอมมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
เอาล่ะวันนี้ผมขออนุญาตไปกินกุ้งอร่อยๆก่อนนะครับ